พี่สายชนมหาสุคนพี่สายชนเป็นพ่อค้าขายข้าวสาร

ปกติผมก็โพสต์ขายข้าวสารอยู่แล้ว

อันนี้เลื่อนมาที่เขาทักมาล่าสุดเมื่อไหร่ครั้งแรกเลย วันที่ห้าวันนั้นหน้าเดียว ห้าพฤษภาที่ผ่านมานี่ใช่ไหมก็ไม่กี่วันเนี่ยสิ ก็นี่ไงนี่ อ๋ออันนี้มันเลื่อนมา
ไหม อ๋อเพิ่งเพิ่งทักมาต้นเดือนนี้เองเหรอ นั่นไงนั่นนั่นแคทแพทเดียวกัน ครับผม
บอกยังขายข้าวสารอยู่ไหม อ่าแล้วยังไงต่อฮะ ใช่ครับ แล้วเขาก็ถามราคา แล้วก็ถาม ถามราคาไอ้หนึ่งกิโลเท่าไหร่ห้าโล
อันนี้อันนี้ข้าวสารของพี่สายชนนะ

พี่สายชนออกมานี่พี่สายชนดูที่หน้าจอนะ
เดี๋ยวผมจะได้ช่วยสรุปให้ด้วย

ส่งบ้านหมอส่งบ้านครัว

ตังค์รับยังไงเขาบอกส่งส่งปุ๊บจ่ายตังค์เลย
ไม่เอามัดจำไม่เอาอะไรเลยไม่ได้เอาเพราะว่าทุกที่ขายก็ได้ตังค์ตลอดเลย
แต่คนนี้เขาเขาไม่มีการประจำไง
เราไม่เคยถูกโกงไม่เคยถูกชักดาบอะไรอย่างนี้

แล้วเห็นก็เป็นสอสอด้วยไงแบบโปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ย
ทีแรกคุยเนี่ยเราเรายังไม่รู้ว่าเขาคือใคร

เป็นเพื่อนไอ้เฟ่มาเป็นเป็นปีกว่าแล้ว

คือไม่ใช่คนปลอมมาแน่ไม่ใช่อวตารไม่ใช่คนอื่นแน่

เราคิดว่าไม่มีปัญหาแน่ไง

แล้ววันที่เก้าตอนบ่ายส่งอีก สองพัน ถุงเป็น ห้าพัน ถุง

ทุกครั้งเวลาเจอเขาเวลาเอาข้าวมาส่งปุ๊บ
พอเจอปุ๊บเขาก็บอกอย่างนี้ในแคท
นัดสี่โมงเย็นมั่งห้าโมงเย็น

แล้วพออีกทีก็เช้ามาบ่ายอีก
อันนี้คือนัดของเงินเตรียมอ่า
เงินที่ว่าต้องจ่ายให้
จะผัดไปเรื่อยแบบผัดเวลาไปเรื่อย
พอเก็บตังค์วันที่แปดก็นับวันที่เก้าทีเดียวเลย

พอทุ่มบอกตังกำลังมาห้าทุ่ม

พอยุ่งก็พอเช้าปุ๊บบ่ายอีก แล้วสุดท้ายก็บล็อกไลน์เลย
ก็คือวันที่สิบ พฤษภาคม
ล็อกไลน์ประมาณวันที่เลือกตั้งแล้ว

เหมือนเขายุ่งเลยอะไรแบบรีบรับรีบวางอะไรอย่างเงี้ย นี่
จนสิบหกพฤษภาคมตอนสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
พี่สายชนก็ทักไป ใช่ทักตลอดโทรตลอด
แต่มันเป็นเป็นบล็อกแล้ว ตารางบล็อก
พี่ครับกำลังเดือดร้อนนะครับ
ค่าข้าวสารคุยกันหน่อยครับ
หรือพี่หาหยิบยืมใครมาก่อนได้ไหมครับ

ใช่ผมก็พิมพ์ไปอย่างนั้นอ่าก็โทรไปรับสายแล้วอะ
เขาก็เงียบ ไม่เงียบแล้วก็ไลน์ก็โดนบล็อก

ไปเจอแม่เขาก็ไปถึงปุ๊บ ผมก็เอาเอารถจอดข้างบ้านแม่แม่เข้ามาพอดีเลย
ผมก็ดูเขามาทำอะไรกันได้ป่ะก็เข้าคุยตำรวจตำรวจตำรวจพระบาทเนี่ย
ผมไม่ได้ไม่กล้าถามว่าไงแต่หมดต้องบอกว่าไปครั้งที่ห้าแล้วหมายอะ เอา
หมายมาให้ก็ไม่เจอตัวเหมือนกัน ตำรวจก็ไม่เจอตัวเหมือนกัน ไม่เจอไม่เจอ
ไปเจอกำลังคุยตำรวจปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงตอนนั้นเรา
แล้วตำรวจเขาก็ถามว่าสำนักงานอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไป
มั่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ ตำรวจยังต้องถามพี่สายชนเลยเหรอว่าสำนักงานเขาอยู่
เดี๋ยวจะตามหาตัวคนนี้ผมว่าอยู่ตรงอยู่ตรงข้ามตรงนี้อยู่ตรงนี้
คุยกันนานประมาณครึ่งชั่วโมงกว่ามั้ง
วันนั้นพอ พอกลับมาแล้วไม่เจอเขาเนี่ยพี่สายชน ในใจเราคิดยังไงอะ
โดนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ โดน

ก็ไปสืบว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรหรือว่า
พยายามไปติดต่อหาคนที่เขาที่สนับสนุนเขาอะ
ผมก็รู้ประมาณแบบบางอย่างแบบ

เขาก็แบบคือไม่ช่วยมีใครช่วยสักคนไง
ความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คอะไรเขาไหมเขายังเคลื่อนไหวอะไรอยู่ไหม

แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือยังติดต่อเขาไม่ได้

แจ้งแล้ว เพราะว่าติดต่อไม่ได้ต้องแจ้งแล้ว แจ้งแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับและ
อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้ว
ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ